จารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
ก็ไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็ไปดูพื้นที่สำหรับการจัดเตรียมทำเป็นพิพิธภัณฑ์

บอกว่าจะใช้งบประมาณตรงนี้สักประมาณสิบล้านบาท
ส่วนอนุสวรีของจ่าแซมเนี่ยค่ะตอนนี้ก็มีต้นร่างเรียบร้อยแล้ว

อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติเนี่ยค่ะเดินทางไปเองเลย
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนไปดูพื้นที่นะคะ
ก็จะมีการสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์สะดุดีนาวาตรีสมาน
ลักษณะของรูปปั้นของจ่าแซมเนี่ยจะเป็นรูปปั้นยืน
ความสูงประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ยืนอยู่บนเนินนมสาวมีน้ำล้อมรอบ
พร้อมกับหมูป่าสิบสามตัว
รูปปั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าจะใช้เป็นสีบรอนทั้งตัวเลยนะคะ
คาดว่าใช้เวลาประมาณห้าเดือนสำหรับการก่อสร้าง
แล้วก็เลือกบริเวณจุดกึ่งกลางที่เคยเป็นเต็นต์ของสื่อมวลชน
ที่อยู่ด้านหน้าถ้ำหลวงตรงนั้นล่ะจะตั้งอนุสวรี
แล้วก็จะมีอาคารไม้ที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์
รวบรวมรูปถ่ายภาพวาดภารกิจต่างเนี่ยนะคะจะเป็นฉากหลัง
วัตถุประสงค์ที่ปั้นอนุสวรีในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่า
ไม่อยากจะให้ทุกคนลืมไม่อยากจะให้ลืมคุณงามความดี
จ่าแซมได้เสียสละชีวิตและเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่ช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
วันนี้เนี่ยจ่ายเงินหนึ่งล้านบาทแรกแล้วนะคะ
เริ่มต้นก่อสร้างแล้วคาดว่างบประมาณทั้งหมด

อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าใช้เงินผมทั้งหมดนะ

ยืนยันว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอาจ
นุญาตให้ใช้พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แซมที่แล้วก็ฝรั่งฝรั่งเขามากันเยอะแยะทั้งโลกแล้วก็ให้ทุกอย่างสาบสูญหายไปกับ กับ อะไรวะ เวลาทุกอย่าง เดี๋ยวดราม่าอื่นมาอีก อันนี้ก็หายไปเหมือนเดิมแล้วทุกอย่างก็สาบสูญเราคิดดูดิคนเขาทุ่มเทกันขนาดไหน
หน่วยซิลทุกคน เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย

แต่สุดท้ายการช่วยเหลือของเขาหายสาบศูนย์ไปเลย

ผมในฐานะคนไทยตัวเล็กก็ทำซะ
ถึงแม้จะไม่ใหญ่โตแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำ

ศิลปินอิสระชาวเชียงราย
ที่เป็นคนปั้นต้นแบบรูปปั้นจ๋าแซม

ที่ทำให้เห็นความร่วมมือจากหลายประเทศ

แล้วก็เกิดเหตุการณ์สูญเสียนี้ขึ้นในภารกิจ
ก็เลยตัดสินใจทำต้นแบบรูปปั้นนี้ขึ้นมา

ก็คือสองเมตรสี่สิบเซนติเมตร

จะมีหมูป่าตัวเล็กสิบสองตัว

จากฐานแล้วก็หุ่นจ่าแซมรวมกัน

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสแกนต้นแบบสามมิติ

ว่าใช้เวลาสักสองเดือนครึ่งก็น่าจะเสร็จ
จากนั้นจะส่งไปหล่อสำริดที่โรงหล่อ

เขาประมาณกันไว้ว่าน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาท
แต่เจ้าของโรงหล่อเขาบอกแล้วนะคะว่า

แล้วก็ภาพจริงจาก
ข้อมูลข่าวนะครับของจ่าแซม ซึ่งตอนนั้นจะเอาผมจะอิงเอ่อ
ตอนที่จ่าแซมกำลังเดินออกมาหรือกำลังจะเดินเข้าถ้ำ
ตอนที่จ่าแซมกำลังโพกหัวโพกผ้า ครับโพกผ้าบนหัวอยู่
แล้วก็ยืนแล้วเขาถ่ายรูปรายละเอียดก็คือตอนตอนผมต้องหาข้อมูลเรื่อง
เรื่องชุดประดาน้ำนะครับซึ่งอาจารย์ก็ให้เวลาจำกัด
ซึ่งผมปั้นประมาณหนึ่งคืน หนึ่งคืนแล้วก็ ต้องมีข้อมูล
ชุดดำน้ำมีอะไรบ้างคร่าวๆเงี้ย
เพื่อจะดูองค์ประกอบรวมๆของงานทั้งหมด ซึ่งงานชิ้นนี้จะเป็นงานสเก็ตนะครับ
งานสเก็ตรวมๆก่อนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะเป็นโครงรวมๆของของประติมากรรม
ขนาดเท่าจริงอีกทีนึง ซึ่งอาจารย์จะกำหนดขนาดจริงๆว่า
หนึ่งเท่าครึ่งก็คือประมาณสองเมตรห้าสิบ ถ้ารวมฐานก็น่าจะประมาณไม่เกินสามเมตร
ในเวลาที่จำกัดมากแต่ผมก็ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อ
วีรบุรุษคนหนึ่งที่เสียสละชีวิตเพื่อจะช่วย
เด็กอีกสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวง ส่วนบรรยากาศในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ที่ขัวศิลปะคนสนใจเยอะเลยนะคะไปดูหุ่นต้นแบบจ่าแซม
แล้วก็ไปดูการวาดภาพมิตรภาพไร้พรมแดน สำหรับภาพวาดมิตรภาพไร้พรมแดน
ขนาดสามคูณสิบสามเมตรใกล้เสร็จแล้วค่ะ
เหลือแค่จะต้องเก็บรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่า
น่าจะประมาณสิบวันนะคะภาพก็จะเสร็จสมบูรณ์
ช่วงเย็นที่ผ่านมานายวีระโรจน์พจนารัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็เดินทางไปเยี่ยมชมภาพวาดมิตรภาพไร้พรมแดนแล้วก็ไปดูต้นแบบหุ่นนาวาตรีสมานกุนันที่ขัวศิลปะจังหวัดเชียงรายเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ไปให้กำลังใจศิลปินด้วยที่ร่วมกันวาดภาพนี้ รัฐมนตรีก็บอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทย
รวมถึงการช่วยเหลือของคนทั่วโลกแล้วก็แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของคนไทย
ที่พอเวลามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็ตามคนไทยก็จะพร้อมใจกันในการช่วยเหลือ
รวมถึงภาพที่เด็กเห็นเห็นนักดำน้ำชาวอังกฤษ
เด็กๆได้เห็นถึงวัฒนธรรมของคนไทยด้วยการขอบคุณ คือเวลานักดำน้ำชาวอังกฤษเจอ แล้วก็ภาพแรกคลิปแรกเนี่ย อืม
ทีมหมูป่าคือขอบคุณตลอด ใช่คือ ขอบคุณเนี่ยค่ะThank you คำ แรก
คือวัฒนธรรมไทยคือเราเราขอบคุณเราขอบคุณตลอดนะคะ
แล้วก็มีการเตรียมจัดทำเรื่องราวที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นจดหมายเหตุ
เรื่องราวทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมจะถูกบันทึกไว้ที่หอจดหมายเหตุนะคะ
คือตอนนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งรวบรวมข้อมูลต่างๆตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุการณ์จนถึงปัจจุบัน

ราฟแรกเนี่ยจะเร่งให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้

เพื่อความถูกต้องให้มากที่สุดนะคะ

เมื่อเราเห็น ทีมงานชาวอังกฤษ

ผมว่าภาพนี้เป็นภาพที่คนทั่วโลกทึ่ง
เพราะเด็กไทยเนี่ยที่ทีมหมูป่าเนี่ย

ไม่มีภาวะของแพนิคเลย

แต่เด็กเนี่ยแสดงวัฒนธรรมไทย
ด้วยการไหว้ แสดงความขอบคุณจากเหตุการณ์เนี้ยนี้
เราก็ต้องบันทึกเก็บไว้เป็นจดหมายเหตุของชาติ

ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นจดหมายเหตุของชาติไทยด้วยนะ
มันเป็นจดหมายเหตุระดับโลกนะครับ

ซึ่งประเทศต่างๆที่มีส่วนร่วมเนี่ย
ถือว่าก็เป็นจดหมายเหตุของประเทศเขาเช่นเดียวกัน